สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมก
ถึงแม้ในช่วงนี้ประเทศไทยจะยังอยู่ในช่วงฤดูร้อนนะคะ
แต่ยังคงมีฝนตกเป็นระยะทำให้เกิดความเสียหายจากลมกระโชกแรง

ที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือภาคใต้ทั้งสองฝั่งค่ะ
ที่ในช่วงนี้จะพบฝนตกมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
เพราะว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ
พัดปกคลุมบริเวณเกาะสุมาตรา

บริเวณภาคเหนือค่ะมีอากาศร้อนเช่นเดียวกับภาคอีสานค่ะ
อุณหภูมิสูงราว สามสิบแปด องศาค่ะในขณะที่ภาคกลางค่ะมีอากาศร้อนเช่นเดียวกัน
ลมกระโชกแรงอุณหภูมิสูง สามสิบเก้า องศา เช่นเดียวกันกับภาคตะวันออกค่ะ
ที่กลางวันมีอากาศร้อนเช่นเดียวกัน
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งอย่างที่บอกไปนะคะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะ
เพราะว่าคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรเลยทีเดียว
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกลางวันมีอากาศร้อนค่ะ
มีฝนฟ้าขนองเล็กน้อยอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศาค่ะ

เกษตรกรกำลังกังวลกับภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นในปีนี้

เพราะว่าก่อนหน้านี้สองปีที่แล้วค่ะ
เยอรมนีต้องเผชิญกับไฟแรงมาแล้วเช่นเดียวกันค่ะ

ประเทศในยุโรปจะเข้าสู่ฤดูร้อน
ถ้าเกิดไม่มีฝนเนี่ยแรงหนักเลยค่ะคุณผู้ชมปีนี้
ส่วนประเทศไทยของเราอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ